ที่ผ่านมามีกู้ภัยสองมูลนิธิปะทะกันเองซะอย่างนั้น

แต่ว่าต้นเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังดูเหตุการณ์ก่อนฮะ นะครับมาตีรถนะครับผู้กองตึงนะครับดูนะครับนี่ครับ ดูครับดูครับเห็นไหมครับ
ดูเผินนึกว่าวัยรุ่นตีกันไม่ใช่นะคุณผู้ชมนี่กู้ภัยสองเจ้าครับ
มูลนิธิป่อเต็กตึงกับมูลนิธิสยามรวมใจฮะ
โอ้โหเขาไปกระปะทะกันถนนเกษมราชหน้าโลตัสสาขาพระรามสี่

แล้วเมื่อสักครู่ถ้าฟังดีมีเสียงปืนด้วย
แล้วก็มีการทุบตีรถปลาขวดแก้ว
โอ้โหตำรวจสอนอทองหล่อและตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งต้องไประงับเหตุครับ
ที่เกิดเหตุมันเป็นถนนหกเลนเลย
พื้นเต็มไปด้วยเศษอิดแล้วก็เศษแก้วเกลื่อนพื้นไปหมด
กลางถนนเจอคนบาดเจ็บสาหัสด้วยครับ
ชื่อว่านายชุนชนะโชธพรมอายุยี่สิบห้าปี
คนนี้เนี่ยเป็นฝั่งของมูลนิธิป่อเต็กตึง
เป็นเจ้าหน้าที่นะโดนยิงเข้าที่กลางอกอะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ล่าสุดมีรายงานมาตอนตีสี่ครึ่งว่า
นายชุนชนะเสียชีวิตคุณผู้ชม

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหัวเฉียวไป
เอาล่ะไปถามอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
เพื่อนของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเล่าแบบนี้

ขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่กันตามปกติ
ฝ่ายมูลนิธิคู่กรณี
ก็คือมูลนิธิสยามรวมใจ
แจ้งเหตุเท็จถึงสี่เหตุ

เหตุสุดท้ายเนี่ยเกิดก่อนจะเกิดเรื่องก็คือ
อุบัติเหตุรถชนกันบริเวณหน้าโลตัสพระรามสี่
พอพวกเขาไปถึงที่จุดเกิดเหตุ
ไปโดนคู่กรณีดักยิงต่อหน้าต่อตาตำรวจเลยครับ ฮะ

จนเพื่อนเขาบาดเจ็บสาหัสไป

ขณะที่ตำรวจมาถึงฝ่ายอาสาสมัคร

หลบหนีไปจากจุดเกิดเหตุหมดเลยครับ

แล้วก็พบข้อความแชทของกลุ่มผู้ก่อเหตุ

แล้วก็มีการตอบว่ายิงไปแล้วนี่

เบื้องต้นทราบว่าแบบนี้ครับ

ที่สยามรวมใจเขาตั้งทีมปฏิบัติการ

ขึ้นมาใหม่แต่ว่าจุดนั้นน่ะ

เดิมครับโดยอาสาสมัครปเต็กตึง
ก็นำเอาเอกสารสรุปการประชุม

นี่มาเปิดให้ดูแบบนี้เลย

หลักฐานเนี่ยไปตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ส่วนที่ยังไม่เข้าไปจับกลุ่มคนยิงทั้งที่ขณะนี้ทราบตัวแล้ว
เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคลและอยู่ในช่วงยามวิการครับ
ตำรวจเขาต้องรวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็ขอสารอนุมัติหมายจับก่อนด้วย
อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้คงต้องรอฟังคำชี้แจงจากทั้งสองฝ่าย
และติดตามความคืบหน้าที่ชัดเจนต่อไปครับ

คือณตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่อ
แล้วก็ยังไม่ได้ข้อมูลจากสยามรวมใจเลยนะครับ